เรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม

โดนพี่สาวดุด่าเป็นประจำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโอ้โหคนในครอบครัว

ตำรวจสพโพแก้วที่สัมพรานนครปฐม

คือนางสาวสุนีแซ่ลิ้มอายุหกสิบเก้าปี

กองเลือดแบบนี้นะครับตามร่างกาย
ถูกมีดแทงถึงห้าแผลด้วยกัน

มีดปลายแหลมยาวสักประมาณยี่สิบเซน

ตำรวจไว้ก็ตำรวจเนี่ยก็เก็บไว้

ชื่อว่านายบรรณาแซ่ลิ้มอายุหกสิบสี่

บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนฆ่าพี่สาวตาย
ตำรวจถามจะไปฆ่าพี่สาวทำไม

ชอบด่าจนเครียดก็เลยเอามีดแทงเลยแล้วก็เอามีดเนี่ยไปทิ้งถังขยะนะฮะเบื้องต้นก็ตำรวจไปตรวจสอบไปเจอบัตรเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชคุณผู้ชมมีบัตรผู้พิการมีบัตรผู้ป่วยไปรักษาอยู่ที่สถาบันกัลยาณราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตด้วยนะก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ว่าก็ต้องไปตรวจสอบว่าเขาหายหรือยังกับการที่ไปรักษาอาการทางจิตแบบนี้แต่เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็คุมตัวดำเนินคดีไว้ก่อนล่าสุดผู้สื่อข่าว
ลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะประตูปิดล็อกอย่างหนาแน่นเลยไม่มีใครอยู่บ้านแล้วแล้วก็ไปถามเพื่อนบ้านบอกว่าคือผู้ตายเนี่ยนะฮะเป็นคนดูแลน้องชาย ปกติก็สนิทกันรักใคร่กันดีแต่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมน้องชายถึงลงมือลงมือฆ่าพี่สาวแล้วมันเกิดจากความเครียดที่โดนพี่สาวดุด่าจริง
ทราบว่าน้องชายมีอาการกำเริบขึ้นมาหรือเปล่าถึงได้ทำแบบนี้นะฮะ

มีผู้ตายที่เป็นพี่สาวนะฮะมีนายบรรณาที่เป็นน้องชาย
แล้วก็พี่สาวอีกคนอยู่ด้วยแต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยออกไปทำธุระนอกบ้านนะครับ
สุดท้ายก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
สุดท้ายแล้วก็ต้องตรวจสอบกันนะฮะว่าที่มาที่ไปของการก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
นายบรรณาเขาก่อเหตุไปเพราะอาการกำเริบ
หรือว่าเขาบันดาลโทษะจากความเครียดที่ถูกพี่สาวด่าหรือเปล่านะครับ